เจ้าเหมียวบ้างเจ้าเหมียวตัวนี้
หนีหมาไล่ไม่รู้จะไปยังไง
งานนี้กู้ภัยเร่งช่วยเหลืออย่างด่วนเลยค่ะ

ลายเหมือนแมวคุณเหมือนกันเนาะ ดูดี เดี๋ยวมันแมวผมปะเนี่ย ไอ้ไอ้โคนี่ลงมา อ๋อคนละที่นะ ชื่อขาวดำ มันอยู่ที่สมุทรสงคราม มันชื่อว่าเจ้าขาวดำ นึกว่าโคนี่ไปสมุยแล้วไปปีนต้นมะพร้าวอยู่ นึกว่าแมวผมไม่ได้ลายเหมือนกันเลย เออคล้ายๆคล้ายๆแต่ว่านี่คือเจ้าขาวดำเป็นลูกแมว
ตัวเมียนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันหนีหมาขึ้นไปอยู่บนยอดมะพร้าวแล้วขึ้นไป

ถ้าที่ดูผมว่าสูงสักประมาณสิบเมตรได้เอามา
ขอบใจมาก ดีนั่นแหละ

คือเทนเมตรนะคะ
คุณเก่งคุณคุณพูดคำว่าอะไร

ยังไงก็ต้องโดนเพราะว่าเทนแปลว่าสิบ

คุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาเห็นว่ามันสูงเกินไป

ก็บอกโอ้โหเห็นแล้วก็

มาพาดกับต้นต้นมะพร้าวนะ

ขึ้นไปดึงตัวเจ้าเหมียวลงมาต้องบอกนะว่างานนี้ก็ไม่ง่ายค่ะ
เพราะว่าเหมียวมันก็กลัวคนเหมือนกันนะมันไม่ยอมให้จับตัวง่ายอะค่ะ
พี่กู้ภัยก็ต้องเกาะบันไดค่อยไปค่อยไปนะคะ
ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันคุณนะคะ
เพราะว่าคนเองก็หวาดเสียวกับความสูงนะคะ
ส่วนแมวก็ต้องแบบ นี่เอามือเอามือแบบดีดนิ้วนะ
ค่ะ ลงได้ไหมลูก
นะคะมันเป็นการช่วยที่ทุลักทุเลพอสมควร
จนพี่เขาปีนขึ้นไปจนถึงตัวมะพร้าวอะนะคะแล้วก็ไปล้วงไปล้วงมันมาหนีบ
ลงมาเลย เออ ลงมาทั้งทลาย
เสียเที่ยวไงจริงการจับแมวเขาจับที่คอได้นะคะ
ต้องจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ มันจะไม่เจ็บ
ลักษณะเหมือนแม่มันเนอะเวลาแม่มันคาบ
ลงมาก็ช่วยกันนะส่งต่อกันแบบนี้

ต้องประคอง มันก็กลัวไงมัน
ตัวลอยอย่างนี้มันก็ต้องกลัวเก่งเห็นไหมล่ะตัวมันเก่งนะ
เห็นไหมล่ะ ทางเจ้าของเจ้าของบ้านเขาก็มาช่วยจับบันไดด้วยดิ้นแล้วดิ้น
ขวัญเฮ้ยขวัญมากขอบคุณค่ะ

ยกไม้ยกมือขอบคุณขอบคุณนะ
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย